ยังอยู่ที่เรื่องของอุบัติเหตุนะฮะเป็นคลิปภาพเหตุการณ์อุบัติเหตุ
อยู่ที่แถวแถวหน้าจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยรถเก่งคันหนึ่งเขาไฟเขียวเนอะ
เขาก็จะเลี้ยวขวาเข้ามหาวิทยาลัยแต่อีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมฮะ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
นะฮะคือทำให้รถย่านนั้นเนี่ยนะฮะทั้งปทุมวันสามย่านแถวๆนั่นน่ะติดไปหมดเลยนะฮะยาวหลายกิโลนะฮะรถเก๋งสีดำซึ่งเป็นเบนซ์เนี่ยนะฮะมีคนขับอายุ ยี่สิบ ปีชื่อว่านายภูรินะส่วน Honda สีขาวอีกคันหนึ่งเนี่ยที่กำลังจะเลี้ยวขวาเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยมีคน
ขับอายุ สี่สิบเก้า ปีชื่อว่านางกระจ่างศรี ทั้งคู่บาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับเดี๋ยววันนี้ต้องรอให้ทั้งสองคนอาการดีขึ้นก่อนแล้วจะสอบปากคำแล้วสภาพรถสิฮะ เนี่ย อันนี้คือเบนซ์นะสภาพยังเป็นแบบนี้แล้วเก๋งสีขาวก็หงายท้อง ครับโอ้โ ห
ล้อชี้ฟ้าเช่นเดียวกันก็พังยับเหมือนกัน
อันนี้คือไม่เคารพกฎจราจรฝ่าไฟแดงไปชนเขาเลย